สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันที่นักแสดงสาวหน้าแบ๊วออมสุชานะคะ
เป็นยังไงมายังไงไม่รู้จู่นะคะไปโผล่ที่วิกดังย่านอโศก
ซึ่งมาทราบทีหลังว่าคุณออมสุชาเนี่ยเขาหมดสัญญากับค่ายเดินมาห้าเดือนแล้วนะคะคุณผู้ชม
ส่วนที่ไม่คิดเซ็นสัญญาต่อเพราะว่าทะเลาะกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอคุณออมออกมาเคลียร์
แล้วข่าวที่ว่านางเอกช่องโน้นเนี่ยโอ้โหมันเยอะกันจนเบียดออมกระเด็นจริงหรือไม่
อันนี้ต้องรอฟังนะคะ รวมไปถึงหยุดสงกรานต์นี้ค่ะคุณผู้ชม ความสวีทของออมกับแอมเนี่ยจะไม่ได้หยุดอยู่แค่เมืองไทยนะคะ
แต่ทั้งสองเขาจะไปหวานกันที่ทะเลเมาดิฟ แต่ว่ามีข้อห้ามอยู่อย่างหนึ่งก็คือห้ามสาวออมนุ่งบิกินี่

ไม่ได้มีสัญญาที่ไหนล่ะค่ะ
แล้วก็เลือกดูว่าอยากจะเล่นบทแบบไหน
โปรเจคแบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ห้าหกเดือนนะคะใช่ค่ะ
เรามีสัญญาที่ไหนมันหมายถึงหน้าที่ความรับผิดชอบ
ที่เราจะต้องทำงานให้กับเขาอะไรอย่างนี้
ที่นู่นนางเอกแน่นไปหรือเปล่าเราเลยต้องออกมาดีกว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเพราะว่าจริงช่องก็ให้งานออมนะ
เห็นป่ะออมก็มีละครออนต่อเนื่อง
สงการปีใหม่ไทยไปเที่ยวไหนไหมคะ?
ไปเมาดีฟไปทะเล
ก็จะได้ดูบิกินี่จากน้องออมสุชา
จะได้ดูไหมไปกับใคร
ก็ถามว่าเออถ้าเกิดแบบถ่ายรูปอย่างนี้แบบยังไงได้ไหม
ก็ เออก็เออเออเดี๋ยวดูแล้วกันเนอะแหม
ไปทะเลมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำว่ายน้ำเป้าอะไร

นะจ๊ะก็รู้กันอยู่นะคะคนคุมเขาห่วงมากนั่นเองนะคะ